คุณผู้ชมครับผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งยืนยันว่า
การค้นหาผู้สูญหายกลางทะเลอีกยี่สิบสามชีวิต
ได้ทำอย่างเต็มกำลังความสามารถ
ท่านปฏิเสธนะครับกรณีที่มีกระแสข่าวบอกว่า
เรือหลวงสุโขทัยนั้นไม่มีใบแจ้งซ่อมเครื่องยนต์
เพราะว่าเขาตรวจสอบแล้ว
สภาพเครื่องยนต์เนี่ยพร้อมออกปฏิบัติการในทะเลครับ
พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งครับ
ในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์ท่านยืนยันว่า
จะค้นหาให้ครบทั้งหมดนะครับอย่างเต็มกำลังความสามารถ
โดยการค้นหาทางทะเลนะครับมีกองทัพเรือเป็นหน่วยหลัก
แล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการค้นหามากขึ้นเพื่อให้ครอบคลุมมากขึ้น
โดยมีเรือหลวงนาเรสวนเรือหลวงกระบุรี
เรือหลวงนราธิวาสเข้ามาเพิ่มนะครับรวมถึงเรือหลวงตากศิลป
ที่อยู่ระหว่างเดินทางมาสมทบโดยจะสลับสับเปลี่ยนและส่งกำลังบำรุง
ไม่ให้พื้นที่ไหนนะครับเป็นรูโหวหรือว่าหลุดลอดจากการค้นหาไปได้
คาดว่าผู้ประสบภัยทั้งหมดน่าจะเข้าใกล้ฝั่งแล้ว
จึงใช้กำลังของศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล
ที่มีกำลังตำรวจน้ำกรมประมงกรมทรัพยากร
แล้วก็มีเจสสกีด้วยในการค้นหา
โดยทุกคนยังมีความหวังและภาวนา
ให้เจอผู้ประสบภัยในสภาพที่ปลอดภัยครับ สมรรถภาพทางร่างกายของลูกเรือค่ะ สามารถอยู่ในน้ำได้นานแค่ไหน อย่างอันนี้พี่ก็ตอบไม่ได้แต่ที่เราเคยมาที่มันนานที่สุดบอกแล้ว
ถ้าเด็กเกาะขอนไม้ที่สึนามิเนี่ยเขาอยู่เจ็ดวันแล้วก็ดื่มน้ำเค็ม นะครับแต่อันนั้นหมายถึงว่าเป็นเคสที่ได้บอกก็ถามว่ามันอยู่ได้ขนาดไหนยังไงพี่ก็ภาวนาให้เป็นแบบนั้นเชื่อว่าน้องๆทุกคนก็ภาวนาให้เป็นแบบนั้นหมด ท่านผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งยังยืนยันอีกนะครับ
กำลังพลส่วนใหญ่ว่ายน้ำเป็นยกเว้นพลทหาร
แต่เชื่อว่าต้องมีการฝึกการช่วยเหลือตัวเองกลางทะเลด้วย
แล้วก็ส่งไปยังหน่วยงานต่าง

ก่อนที่เรือหลวงสุโขทัยออกเดินเรือ
มีใบส่งซ่อมตัวเครื่องนั้น
ท่านผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งยืนยันว่า
มีใบแจ้งซ่อมอุปกรณ์เล็กน้อยไม่ใช่เครื่องยนต์
ซึ่งท่านนี่แหละเป็นคนอนุญาตให้เดินเรือได้
เพราะสภาพเครื่องยนต์พร้อมการออกทะเล
และได้ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วว่าไม่มีปัญหา
เรื่องเครื่องยนต์ระบบการรักษาความปลอดภัย
ซึ่งจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนกระแสข่าวที่โอ้โหออกมาในช่วงบ่ายวันนี้
ว่ามีการพบผู้ประสบภัยรอดชีวิตอีกหนึ่งคน
แล้วมีผู้เสียชีวิตสิบแปดศพสิบแปดนายนั้นนะครับ
รวมถึงการพบต้นเรือพลับหรือนาวาตรีพลรัตน์สิโรดมนะครับ
ท่านผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งยืนยันว่า
ขณะนี้ยังไม่พบผู้สูญหายเพิ่มนะครับ
เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนครับคุณผู้ชม

ก็เป็นการรอคอยที่ยาวนานมากจริงๆนะคะ